เรื่องเงินเงินทองนี่ไม่เข้าใครออกใครนะครับ
สองคนนี้รู้จักกันสนิทกันตั้งแต่สมัยประถม

ปรากฏว่ายืมเงินเพื่อน สี่ร้อย บาท เดี๋ยวจะคืนให้

ทะเลาะกันมีการชกต่อยแล้วชักมีดแทงเพื่อนฮะ
เพื่อนหลบทันโดนนิ้วไปนิดนึง
แต่มีดมันทะลุไปโดนอีกสองคนที่อยู่ข้างอะสิ

นี่คือภาพวงจรปิดพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
เพราะเงินเป็นเหตุเพื่อนแตกคอกันครับรอบนี้
ดูนะครับในเบียร์กับในกอล์ฟ
ในกอล์ฟเนี่ยเป็นเจ้าหนี้ทะเลาะกับในเบียร์ซึ่งเป็นลูกหนี้
ว่าสองคนนี้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยประถม

จากนั้นพอโมโหมีการท้าทายกันครับ
ในเบียร์ก็เลยต่อยในกอล์ฟลูกหนี้ต่อยเจ้าหนี้ไปหนึ่งหมัดฮะ
จังหวะนั้นในก๊อฟเฮ้ยไม่ดีแล้วชักมีดออกมา

ชักมีดมาเสร็จกอล์ฟไม่ใช่แค่ขู่ครับแทงเลย
เบียร์เอามือปัด โดนไปนิดหนึ่งที่บริเวณนิ้ว
ตัวเองเนี่ยเจ็บนิดเดียวนะฮะตัวของในเบียร์
แต่มีดเนี่ยมันทะไหลไปโดนอีกสองคนบาดเจ็บครับ
เหตุการณ์นี้คนเจ็บทั้งหมดสี่คนด้วยกัน
แล้วมีเหตุชุลมุนเกิดขึ้นต่อเนื่อง
กอล์ฟพอแทงเสร็จวิ่งหนีออกจากบ้านไปที่ปากซอยครับ
ภาพตัดไปที่ปากซอยเกิดอะไรขึ้น
บริเวณปากซอยจะเห็นว่าในกอล์ฟซึ่งเป็นเจ้าหนี้นะ
เมื่อกี้ไปคุยกันกับที่บ้านลูกหนี้แล้วไปแทงเขาเนี่ย
วิ่งหนีออกมาเสร็จปั๊บ ญาติพี่น้องในฝั่งของในเบียร์ครับ
ไล่ตามมาแล้วมาเกิดเหตุชุลมุนบริเวณหน้าปากซอยอีก
นี่ฮะลูกศรสีเหลืองคือในกอล์ฟที่เพิ่งไปแทงในเบียร์มาเสร็จปั๊บ
เตะบาดเจ็บอีกครับ
อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์นี้เจ็บทั้งหมดสี่คน
ทั้งโดนเตะทั้งโดนแทง

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในซอยเพชรหึง สิบ

หลังเกิดเหตุตำรวจโรงพักพระประแดงไปตรวจสอบ
ทราบว่าคนเจ็บทั้งหมดสี่คนไล่เรียงกันแบบนี้นะครับ
เอาคนแรกคู่กรณีกันก่อนเลยละกัน
กอล์ฟต้นเรื่องเจ้าหนี้ครับอายุ ยี่สิบห้า ปี
นายกอล์ฟหรือว่านายชนะเทพนี่นะฮะ
เห็นว่าตัวเองก็โดนแทงเหมือนกันนะ
เจ็บที่สะโพกด้านขวาหนึ่งแผลกลางหลังอีกหนึ่งแผล
คนที่สองครับไล่ข้อมูลมาจากภาพหน้าจอครับคุณผู้ชม
ซ้ายไปขวา นายอนุชาติหรือว่าในเบียร์อายุ
เป็นลูกหนี้ของก๊อฟและเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยประถม
โดนมีดบาดเจ็บที่นิ้วก้อยข้างซ้ายหนึ่งแผล

ถัดมาคนที่สามนายอภิชาติหรือว่านายแบงค์อายุยี่สิบห้าครับ
โดนมีดบาดที่นิ้วมือข้างซ้ายสามนิ้วนะฮะ
และคนสุดท้ายโดนบริเวณสีข้างครับ
นายวรวิบูลหรือว่าในป่าอายุ ยี่สิบเก้า โดนแทงครับ
แผลปฐมพยาบาลส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเรียบร้อย
มันเกิดอะไรกันขึ้นเพื่อนรักแทงกันเจ็บ

แม่ในกอล์ฟในฝั่งของเจ้าหนี้ก่อนนะครับ
บอกว่าแม่ตกใจมากเลย
คือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็รู้แค่ว่า
คือลูกแม่กับเพื่อนเขาทะเลาะกัน
เห็นว่าเขามายืมเงินลูกแม่ไปสี่ร้อย

แม่ก็ยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุที่แท้จริง

คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปคุยกับฝั่งของลูกหนี้บ้าง

ก็เล่าให้ฟังอ้อกอล์ฟมานะ

ยืมเงินเขามาผมกับเขาเพื่อนกันมาสิบกว่าปีแล้ว

ขายตรงหน้าบ้านนั่นแหละที่เกิดเรื่องกันน่ะ
ทีนี้ช่วงเย็นตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยนะฮะ
โทรศัพท์ให้ก๊อฟมาที่บ้าน
เพราะเงินที่ยืมไปสี่ร้อยเตรียมจะเอามาคืนให้เขาแล้ว
นั่นเลยเป็นที่มากอล์ฟมาที่บ้านเลยครับ

แล้วปรากฏว่าคุยไปคุยมาทะเลาะกัน

คือกอล์ฟเนี่ยตั้งใจจะมาเอาเงินคืนสี่ร้อย

เฮ้ยเบียร์ถามตรงเองเป็นอะไรวะ
ทำไมข้าโทรหาแล้วไม่ค่อยรับสาย
ก่อนหน้านี้ครับเหมือนเบียร์จะบ่ายเบียงไม่รับสายหรือเปล่า
หนีหน้าหรือเปล่ากอล์ฟคาใจก็เลยอยากจะเคลียร์เรื่องนี้ก่อนค่ะ

ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วนี่ไงคืนให้

เบียร์โมโหต่อยในกอล์ฟก่อนหนึ่งที
อล์ฟก็เลยชักมีดที่พกมาแทงใส่แทงสวนมานะครับ
คือเบียร์หลบทันแล้วก็เลยทำให้มีดไปโดนแบงค์และป่า

เบียร์โทรศัพท์พูดคุยกับก๊อฟแล้ว

เพราะต่างฝ่ายต่างไม่ติดใจเอาเรื่องเอาความกัน

แล้วผมก็เลยบอกว่าก๊อฟเข้ามาเอาเงินดิเพื่อน

ก็เพื่อนรักกันเลยพี่รู้จักตั้งแต่ปสามนะครับ

ผมก็ไม่ได้เตรียมอาวุธอะไรผมคุยกับเขาปกติ

เพื่อนผมผมก็ไม่รู้จะเอาความทำไม
โทรมาแล้วครับตอนตอนเช้าโทรมาแล้ว
ดีมันก็ขอโทษมันบอกไม่ได้ตั้งใจ

ตอนนี้เหมือนกับว่าเราเองก็คืนดีกันแล้วใช่ไหม ก็ก็คือ

ไม่เอาเรื่องเอาความกันแล้วต่างคนต่างอยู่ครับ
ส่วนก๊อฟซึ่งตัวเองก็บาดเจ็บเหมือนกัน
ทางฝั่งกอล์ฟครอบครัวก็ไม่ติดใจเอาความฮะเพราะคุยกันเคลียร์แล้วเรียบร้อย
อีกทั้งเห็นถึงสายสัมพันธ์อันดีตั้งแต่สมัยเรียนประถม แต่ มาแตกคอกันแป๊บหนึ่ง ค่ะ
ทวงเงินสี่ร้อยนั่นแหละคุยกันดีครับยังไงก็เพื่อนกัน
ก็เข้าใจได้ไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรกัน
แต่ถ้าจะให้ดีไม่มีเรื่องกันตั้งแต่แรกก็น่าจะดีที่สุด
เพราะว่าสนิทกันขนาดนั้นนะคะ